แต่ว่าหลังจากฟิลิปปินส์นั้นได้ผู้นำคนใหม่ก็คือ
นายโรดิโกรดูเตอร์เต้นะครับเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
นโยบายของเขาจะทำอย่างไรกับเรื่องของการลงทุน

นักลงทุนของไทยจะมีโอกาสไปลงทุนที่ฟิลิปปินส์มากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะมาคุยกันกับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงครับ
เราสายตรงมาจากทางด้านของคุณดุษฎีเขมพันธ์มณัฐนะครับ
เป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขามณิลาจากประเทศฟิลิปปินส์
คุณดุษฎีสวัสดีครับ

ครับผมหลังจากที่ฟิลิปปินส์ได้ประธานาธิบดีคนใหม่
แล้วเขามีนโยบายชัดเจนว่าจะจัดการกับกลุ่มก่อการร้าย
รวมทั้งอุปนิสัยของประธานาธิบดีคนนี้ที่มีความถึงลูกถุงคน
จะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจในประเทศ
รวมทั้งการลงทุนของนานาชาติต่อฟิลิปปินส์อย่างไรบ้างครับ
คุณดุษฎีครับ เอ่อผมเข้าใจว่า นโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยคงจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
ครับ เพราะว่าตัวของดูเตอร์เต้เองเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นนักกฎหมาย
ครับ ฉะนั้นด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะให้มืออาชีพเนี่ยเป็นคนดูแล
แล้วก็จะให้ ให้ดำเนินนโยบายเหมือนเดิมก็คือดึงดูดนักลงทุนเข้ามาลงทุนมากขึ้น ครับ
เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่ว่าจะ
ตั้งโรงงานในเขตที่ว่าเหมาะสมกับธุรกิจของตัวเองนะครับ
อันนี้เป็นนโยบายใหม่ที่ออกมาใช่ไหมครับแล้วว่า
ตอนนี้เขาทำตำแหน่งนี้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ในขั้นแรกเนี่ยผมเข้าใจว่านักลงทุนก็ยังคงต้อง ชะลอการลงทุนอยู่ประมาณสักหกเดือน
เพื่อรอดูนโยบายเศรษฐกิจที่แน่นอนของรัฐบาลใหม่
แต่โดยนโยบายรวมแล้วเนี่ยก็อย่างที่เรียนเอาไว้ก็คือไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ ครับครับ
คุณดุษฎีมองว่าคือจากอดีตเนี่ยฟิลิปปินส์เขาเคยถูกขนานนามว่าจากคนป่วยขึ้นมาเป็นเสือผงาดและตอนนี้ดูเตอร์เต้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่แล้ว
คือประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจเนี่ยต่างกับประเทศอื่นในย่านนี้อย่างสิ้นเชิง ครับ
คืออย่างประเทศไทยมาเลเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก
แต่ในขณะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยพึ่งพาการออกไปทำงานนอกประเทศ
ในขณะที่ของไทยเราเนี่ยที่ ห้าหก
แต่ก็ยังมีปัญหาหลักอยู่หลายปัญหา
สนามบินไม่เพียงพอถนนหนทางไม่เพียงพอท่าเรือไม่เพียงพอ
นั้น ทำให้พวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยไม่ยังไม่ค่อยกล้าเข้ามาลงทุนในประเทศ นี้ ครับ อืม
ซึ่งผมก็มองว่าถ้าว่าเกิดเขาทำได้ตามที่เขาว่าเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักลงทุนเข้าประเทศได้มากครับ
อีกคำถามหนึ่งให้คุณดุษฎีสรุปให้หน่อยนะครับ
โอกาสของนักธุรกิจไทยที่จะไปลงทุนที่ฟิลิปปินส์เรามีโอกาสอย่างไร
และต้องเตรียมพร้อมอย่างไรก่อนจะไปลงทุนที่นี่ครับ

เราสามารถที่ว่าจะมาสำรวจดูตลาดของเขา
ถ้าเราเอ่อเห็นว่าขายได้ดีเนี่ยต่อไปเราก็อาจจะมาลงทุนตั้งโรงงานที่นี่
นะครับ ครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีบริษัทไทยที่เข้ามาลงทุนที่นี่เนี่ย จำนวนพอสมควร
โดยมีธุรกิจโรงแรมนะฮะธุรกิจโรงแรมนี่มาแล้ว
ด้านพลังงานเราก็จะมีอย่างเช่นปตทเป็นต้นนะฮะ
แล้วก็ มีหลายรายที่เข้ามาดู เอ่อเข้ามาสำรวจตลาดเพื่อมาทำพวกเกี่ยวกับเอ่อ พวกเอ่อน้ำประปา พวก นี้นะฮะครับ วัสดุครับ ครับครับครับ
วัสดุก่อสร้างนี่เราเราก็เข้ามานานแล้ว การเกษตร เราก็เข้ามานานแล้ว อืม ครับ
ครับแล้วก็กระดาษ อุปกรณ์ผลิต รถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ของเราก็เข้ามาพอสมควรนะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณดุษฎีมากนะครับผมที่มาให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับส่วนการเตรียมตัว
โอกาสหน้าคงได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับขอบคุณครับสวัส ครับผม

นัทนะครับเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขามะนิลาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับโอกาสของไทยคือต้องไปลงทุนตั้งโรงงานที่ฟิลิปปินส์
จะเป็นโอกาสที่ดีในช่วงนี้กับนโยบายของประธานาธิบดีคนใหม่